พี่เบิร์ตมีลูกใช่ไหมฮะ ลูกสาวใช่ไหม ลูกสาวอายุเท่าไหร่พี่เบิร์ต มีครับ ใช่ สิบสอง
อยากจองลูกเขยไหม ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
น้องคนนี้น้องคนนี้ดูว่า เขาหน้าเป็นลูกเขยไหม เอาดี ให้บอกให้บักหลามาล้างจาน
เขาสิมาล้างอยู่ตอนแรงนะ

อืมอย่าให้พูดออกอากาศ
คนนี้น้องเทลครับคุณผู้ชมชื่อน้องเทลโอ้โห
ตอนแรกคุณแม่ตามหาเทลหายไปไหน

โอ้แล้วน้องเทลก็บ่นหน่อยล้างไปบ่นไปบอกเนี่ย
ใครกินก็ไม่ล้างกันสักคนเลย
เห็นเต็มกระมังเทลทนไม่ไหวเทนเอามาล้างซะเลยครับ
โหนี่ลูกอย่างนี้ดิ
นี่ฉลาดพูดตั้งแต่เด็กแบบนี้เลย เออพูดเก่งนะ
พูดเก่งนะฉะฉานคล่องมากเลยอะ
ไม่ได้มีใครสอนน้องเขาพูดจะเป็นผู้ใหญ่อะไรแบบนี้นะ

ก็มักจะช่วยคุณตาคุณยายทำงานบ้านอย่างอื่นด้วยนะ
ชาวเน็ตก็ชื่นชมครับบางคนก็จองเป็นลูกเขยแล้ว

โอ้เก่งมากเลยอะลูกชื่นชมนะคะ